คุณผู้ชมคะต้นทุนค่าไฟฟ้างวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมจะปรับขึ้น หนึ่งถึงสาม สตางค์ต่อหน่วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางกกพยืนยันว่าจะมีการวางแผนในการบริหารจัดการต้นทุนการผลิตไฟฟ้าไม่ให้ประชาชนต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นค่ะ
ที่สำคัญโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนจะทยอยจ่ายไฟฟ้าเข้าสู่ระบบเพิ่มขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะคะ
เช่นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซล่าค้างท่ออีก สามร้อยถึงสี่ร้อย เมกะวัตต์ กระทบต่อต้นทุนค่าไฟ สิบเก้า สตางค์
รวมถึงการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนพลังน้ำ ปีนี้กรมชลประทานเน้นจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นสำคัญ อาจทำให้ไม่สามารถใช้เชื้อเพลิงน้ำได้
และยังมีความเสี่ยงจากความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นจากการเข้าสู่ฤดูร้อนด้วยค่ะ แต่กกพมั่นใจนะคะว่าจะบริหารจัดการต้นทุนค่าไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสาม สตางค์ต่อหน่วย ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าในอนาคต หากค่าเงินบาทไม่อ่อนค่าไปแตะ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ พร้อมขอความร่วม
ประชาชนให้ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดในช่วงหน้าร้อนด้วยค่ะ ส่วนการหยุดซ่อมบำรุงแหล่งก๊าซธรรมชาติยาดานาในพม่า ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ จากเดิมประเมินว่าจะกระทบค่า เอฟ ที ประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย แต่ราคาน้ำมันเตาและก๊าซธรรมชาติที่ปรับลดลงในปัจจุบัน จึงคาดว่าจะไม่กระทบต่อค่า เอฟ ที แล้วค่ะ